มาดูกันต่อนะคะมาดูคู่เหมือนในวงการบันเทิงนะคะ
ต้องบอกว่าในวงการบันเทิงเนี่ยมีหลายคนที่มีคาแรคเตอร์เป็นเฉพาะของตัวเอง
แต่ปรากฏว่าคาแรคเตอร์นั้นดันไปเหมือนกับอีกคน
แล้วก็โดนแซวนะคะว่าเป็นแฝดคนละฝาค่ะมีหลายคู่เลยแล้วก็น่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ
คู่แรกนี่ฮอตมากจริงนะคะก็คือน้องพีพีนั่นเองพีพีกริดคู่จิ้นของบิลกิ้นเนี่ยแหละค่ะ
ต้องบอกว่าเขาเป็นแฟชั่นไอคอนนะคะที่หลายคนหลงรักในการแต่งตัวมากค่ะ
หลายลุคของน้องพีพีบอกเลยนะคุณผู้ชมตาชมากแล้วหลายคนก็บอกว่า
แล้วก่อนหน้านี้นะคะก็เคยมีโอกาสแชร์ภาพคู่กันด้วยนะคะ
แล้วแฟนคลับเห็นบอกว่าโอ้โหเหมือนกันร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเลยนี่

ขาวความปากแดงความมีตีหน่อยคุณผู้ชม
ดูรูปทีแรกก็แบบเอ๊ะเอ๊ะคนไหน
ใช่แล้วโครงหน้าสีผมทรงผมแววตาคล้ายกันมากนะคะ
แถมการโพสต์ท่ารวมไปถึงสไตล์การแต่งตัวนี่ค่ะ

ไหนพีพีไหนต่อแล้วผมก็เหมือนกันด้วย
นี่ฮอตทั้งคู่น่ารักทั้งคู่ค่ะ
มาต่อกันคู่นี้นะคะนักร้องหนุ่มสายหมีอย่างคุณโอ๊ตปราโมท
ประสบการณ์การถูกทักผิดบ่อยผิดเนี่ยเยอะมากจริงค่ะ
เพราะว่าหลายคนเรียกโอ๊ตว่าปิงปอง

นี่ไงล่าสุดเหมือนกันปะล่ะ
ขวาสุดอะนะเสื้อลายขวาสุดอะ

ด้วยความที่แบบเขาเป็นคนเจ้าเนื้อด้วยกันทั้งคู่ค่ะ
มีช่วงหนึ่งเขาทำสีผมทองเหมือนกัน
ยิ่งไปกันใหญ่คุณผู้ชม นี่ไงนี่ไง
พอใส่หน้ากากมันดูไม่ออก
เดินไปไหนมาไหนหลายคนทักผิดทักถูกค่ะ
ล่าสุดนะคะคุณโอ๊ตเขาโพสต์ภาพตัวเองเอาไว้นะคะ

บอกว่านี่มันปิงปองหรือเปล่า

เหมือนคุณผู้ชมก็พิจารณาดูเอานะคะ
แต่ดิฉันว่าเหมือนค่ะ นี่ อะ เออ อยู่

คุณมาลองเดากันเล่นว่าเขาคนนี้จะเหมือนใครค่ะ

นั่นก็คือพี่ไมค์พี่รมพรค่ะ นี่ แน่นอน

พี่ไมค์อย่างที่ทราบนะคะเป็นนักร้องขวัญใจผู้ใช้แรงงานของเราเนี่ยค่ะ

มีภาพคุณรัศมีแขแต่งตัวเป็นพ่อใหญ่บ้าน

เหมือนมากนะคะแค่จะบอกว่าคล้ายกันมาก
แต่อาจจะตรงที่ความสูงนิดนึงเนี่ยแหละค่ะภาพนี้นะคะ

ยังบอกด้วยว่างานคู่
นี่หมอปลาน่ะชอบทุบสารแต่แขนชอบทุบอะไร
ให้ไปเติมในช่องว่างเอาละกัน เออนะคะ เรียกว่าปังมากจริง ๆ นะคะ ก็เป็นสีสันเพราะแต่ละคนก็น่า
รักเหมือนกันหมดเลยค่ะ ถูกต้องค่ะจริงๆคนในวงการบันเทิงหลายคนนะหลายคู่ที่เขาหน้าตาละไม้คล้ายกันนะคุณผู้ชม